ก็ไปดูเรื่องของมหากรรมนวัตกรรมเกี่ยวกับทหารกันหน่อย

โอ้ทหารเรือมาแล้ว

ตอนนี้ที่พัทยาเรียกได้ว่าคึกคักมาก

ช่วงวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน
มหากรรมนี้นะคะก็คือมหากรรมทางเรือนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีทหารเรือจากหลายประเทศมาร่วมกันเลยทีเดียวนะคะ
ทั่วทุกพื้นที่ในเมืองพัทยาตอนนี้
ประดับประดาษตกแต่งภูมิทัศน์ให้สวยงาม

ตั้งแต่ซุ้มโค้งถนนพัทยาเหนือหน้าสารากลางเมืองพัทยานะคะ
เรื่อยไปจนถึงตลอดแนวชายหาดพัทยาเลย
เพื่อความสวยงามตรการตรายามราตรี
ไม่แค่นั้นนะปรับปรุงซ่อมแซมถนนเส้นหลัก
เพื่อที่จะต้อนรับบุคคลสำคัญของประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ทั้งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หัวหน้าคอสชรวมถึงผู้นำจากนานาชาติและแขกผู้มาเยือน
งานใหญ่ครั้งนี้ก็คือมหากรรมทางเรือนานาชาติ
เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีการก่อตั้งอาเซียนที่จะมีการจัดแสดงนิทรรศการ
แล้วก็การจัดโชว์อะไรต่างมากมาย
โอ้โหเขาบอกว่ามีเรือรบที่เข้าร่วมสวนสนามกว่าสี่สิบลำ

งานใหญ่นะไฮไลท์เลยนะคะก็มากันครับข้าง
เป็นกองทัพเรือในอาเซียนแล้วก็มิตรประเทศต่างๆนี่แหละค่ะ ครับ
โดยกองทัพเรือไทยก็ยกให้เมืองพัทยาเป็นเจ้าบ้าน
ในการต้อนรับพันธมิตรเหล่านี้
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าบางแห่งค่ะ

เรื่องของการเก็บเก้าอี้เก็บข้าวของต่าง

เพราะอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการแข่ง

เดี๋ยวน้ำลงน้ำลายเต็มไปหมดแล้วเนี่ย

นี่มันเครื่องบินหรือว่าเครื่องสำล้อเนี่ย

เสียงนี้เหรอ ไม่ใช่เสียงนี้เขา พอกันเลย

เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการร้านค้าประชาชน
ก็ร่วมมือร่วมใจกันในการช่วยดูแลพื้นที่เหล่านี้
แล้วก็จะปิดการจราจรนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกกันด้วย
ยังไงก็อยากให้ติดตามกิจกรรมดีแบบนี้ด้วยนะคะ

แล้วก็ได้เห็นความก้าวหน้าทางเรือกันด้วยนะคะ
เห็นเขาบอกว่าวันนี้เขามีแข่งเรือยาวประเพณี

ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายนตอนนี้ก็แข่งกันอยู่นะครับ

แข่งเรือเนี่ยเขาแข่งกันที่จังหวัดระยองนะอำเภอบ้านฉาง
ใครที่อยู่แถวนั้นก็ไปติดตามกันได้

ที่สำคัญในช่วงนี้ที่จังหวัดที่พัทยาที่ชนบุรี
ในจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยตำรวจนะครับเขาก็มีการคุมเข้มอย่างเต็มที่เลย
ในการรักษาความปลอดภัยเพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่

เรื่องของการดูแลความปลอดภัยบริเวณท่าเรือ
แหลมบารีไฮอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ในช่วงนี้ก็เต็มไปด้วยกำลังทหารจากกองทัพเรือ

พร้อมด้วยตำรวจท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่เมืองพัทยาครับ
ก็ทำการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน
และนักท่องเที่ยวทั้งการแนะนำเส้นทางในการเข้าชมกิจกรรม

และการเดินทางไปร่วมชมกิจกรรมต่างนะครับ

ขณะที่ฐานเรือจากประเทศฟิลิปปินส์และเมียนมา
บางส่วนก็เดินทางมาถึงที่จุดที่เขาเตรียมการเอาไว้แล้วด้วย

เรือรบต่างประเทศรวมแล้ว ยี่สิบหก ลำนะครับจะมาร่วมงานในครั้งนี้
ส่วนการบริการเรื่องของเรือรับส่งหลายประเภท
หลายคนเป็นกังวลถ้าไปเที่ยวพัทยา

ทางผู้ประกอบการยังคงเปิดบริการรองรับนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง
จนถึงวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้
ก่อนที่จะมีการปิดและงดบริการเดินเรือบริเวณอ่าวพัทยา

และท่าเรือแหลมบริหายตลอด
งดกิจกรรมทางน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ก็คือตั้งแต่ในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยภายในงานนี้นะครับ

ใส่ความร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะคะ

เขาจะแข่งขันวันที่สิบเก้านะครับ

และที่สำคัญไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะจ๊ะ